นี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ ดูกันได้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอล วันนี้เราจะพาไปพบกับ สอง นักเตะแห่งทัพช้างศึกไทย ชุดแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ
สองพันสิบหก กับอดิศรพรหมรักษ์ และสราวุธมาสุข กับเบื้องหลังความกดดันกว่าจะได้มาซึ่งแชมป์สมัยที่ห้า

ทุกอย่างที่แกทำทุกอย่างที่แกปฏิบัติเนี่ย

ทุกคนถึงเกรงใจแล้วก็กลัวแกมากกว่า
ทั้งหมดนี้ติดตามกันได้เต็มๆในรายการ

รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ดูกันได้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอลนะฮะ
ผมศักดิ์สิทธิ์แท่งทองดำเนินรายการ
วันนี้นะฮะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากครับ

มาพูดคุยเรื่องราวเกือบทุกเรื่องเลยนะครับ
ความรู้สึกนะครับหลังเกมนอกเกมในสนาม
เรื่องราวนะฮะเพื่อนนักเตะของเขาด้วยนะฮะ

วงการฟุตบอลไทยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา

อัปเดตข่าวรอบสนามฟุตบอลไทยในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ

ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ที่สามารถคว้าแชมป์โตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ
เป็นสมัยที่สองติดต่อกันได้สำเร็จ
จากการเอาชนะทีมล้านช้างยูไนเต็ดจากประเทศลาว
ด้วยสกอร์รวมทั้งเหย้าและเยือน สอง ประตูต่อหนึ่ง
ซึ่งไทยรัฐทีวีก็ได้ถ่ายทอดสดความมันของถ้วยนี้ทั้งสองเกม
เรียกว่าทำให้แฟนบอลชาวไทยได้ยิ้มกันทั่วหน้าเลยทีเดียว
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่อีกหนึ่งเรื่องที่แฟนบอลช้างศึกไทยคง กำลังยิ้มกันด้วยความ ภาคภูมิใจกันอยู่ จะได้ ไม่ผิดหวังในตัวผม
คงต้องเป็นเรื่องของการย้ายทีมของเมซี่เจ ชนาธิปสรงกระสินธ์
สู่ทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรในลีกของประเทศญี่ปุ่น
ซึ่งตอนนี้เจ้าเมสซี่เจก็ได้เดินทางไปเปิดตัวกับสโมสรใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว
ท่ามกลางผู้สื่อข่าวจำนวนมากที่ให้ความสนใจ
รู้สึก โอเคแต่คือเรามาปรับตัวเนี่ยเราก็เหมือนแบบ เรียนรู้จากเขาอะไรเงี้ย
เวลาที่เรามีอยู่เนี่ยคือเราจะทำให้ดีที่สุด
ก็เหมือนแบบอย่างที่ผมเคยพูดไปว่าผมต้องทำให้ได้อะไรเงี้ย
หลังจากที่เมสซี่เจได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อที่นั่นแล้ว
ก็ได้ถ่ายภาพความประทับใจในครั้งนี้
พร้อมกับคุณพ่อคุณแม่และคุณเมพิชชนาธ
แฟนสาวของเขาที่ตามไปให้กำลังใจถึงซัปโปโร
ยังไงก็แล้วแต่ครับแฟนบอลอย่างเราต้องช่วยกันส่งกำลังใจกันเยอะๆนะครับ
อีกหนึ่งข่าวที่คงต้องช่วยกันให้กำลังใจอีกแรงนั่นก็คือ
เรื่องสัญญาของโค้ชซิโก้ที่กำลังจะหมดลงในเดือนกุมภาพันธ์เดือนหน้า
โดยนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อที่งานเลี้ยงฉลองความสำเร็จให้กับนักเตะทีมชาติไทย
ที่สามารถคว้าแชมป์อาเซียนคัพ สองพันสิบหก เมื่อไม่นานมานี้ว่า
ตอนนี้ได้เตรียมพูดคุยและหาข้อสรุปในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านโค้ชซิโก้
ให้ได้ภายในไม่เกินสองสัปดาห์นี้
ซึ่งข่าวนี้ต้องติดตามกันต่อไป
จริงแล้วก็รอให้หมดสัญญานะครับ

ก็ขึ้นอยู่กับทางสมาคม

ก็จะตามเรื่องนี้มาอัปเดตให้แฟนบอลชาวไทยกันต่อ

จะติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับ

ทุกเรื่องราวมาฝากกันมาอัปเดตกัน

ซุปเปอร์สตาร์นักเตะคนสำคัญทีมชาติไทยนะครับ
พร้อมที่จะพูดคุยกับเราแล้วครับ

นัดที่กดดันที่สุดก็คือนัดที่เราไปที่อินโด

ทุกคนเนี่ยไม่มีอารมณ์อยากจะทำอะไรเลย
แบบแม้กระทั่งแบบจะหยอกล้อกันอะไรอย่างนี้
พี่โก้ก็ได้เรียกเรียกเข้าไปคุยประชุมบอกว่า